ส่วนสถานการณ์ในน้ำท่วมในยุโรปในตอนนี้นะครับ
แม้ว่าระดับน้ำในแม่น้ำแซนในกรุงปารีจะลดระดับลงไปบ้างแล้วนะครับ
แต่ว่าหลายพื้นที่ในยุโรปโดยเฉพาะทางตอนใต้ของเยอรมนี
ยังคงวิกฤตจนต้องประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ
ในขณะที่ออสเตรเลียก็ต้องเผชิญกับคลื่นยักษ์พายุฝนลมแรงระดับไซโคลน
ถล่มทางฝั่งตะวันออกของประเทศ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย สาม คนครับ
นี่เป็นสภาพของคลื่นสูงที่พัดถล่มทางด้านฝั่งชายฝั่งตะวันออกของออสเตรเลียนะครับ
ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนหลายสิบหลังที่ถูกคลื่นยักษ์
ถล่มบริเวณชายหาดทางเหนือของนครซิดนี่ของออสเตรเลียนะครับ
คลื่นที่วัดได้นั้นสูงที่สุด สิบสอง เมตร
ทำให้ต้องพยพประชาชนในพื้นที่ต่ำ

ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันมีผู้เสียชีวิตสามคน
และต้องช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมอีกกว่า สามร้อย คน
พายุก็ได้เคลื่อนตัวลงไปทางใต้
ทำให้เกิดน้ำท่วมในทัสมาเนีย
มีรายงานผู้สูงอายุสูญหายไปสองคนนะครับ
ส่วนที่เมืองวายไฮมทางตอนใต้ของรัฐบาวาเรียของเยอรมนี

หลังจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อวานนี้ทำให้เกิดน้ำท่วม
ประชาชนต้องเร่งนำกระสอบทรายมากั้นน้ำ
แต่คาดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
หลังจากที่มีการพยากรว่าฝนจะหยุดตก

ก็สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ทางใต้ของเยอรมนี

ส่วนพื้นที่ที่ติดกับออสเตรียเสียหายมากที่สุด

เหลือแต่โครนแล้วก็เศษซากสิ่งของต่างๆ
ในขณะที่ฝรั่งเศสครับประชาชนได้เริ่มทำความสะอาด

หลังสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มทุเลาลง
โดยขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำแซนของกรุงปารีส

ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ สามสิบสี่ ปีลงเหลือ ห้าจุดเจ็ดสอง เมตร
โดยทางการก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เพื่อระบายน้ำท่วมขังออกจากท้องถนน
ได้กลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

แต่ก็ยังมีชาวฝรั่งเศสอีกกว่า หมื่นหนึ่งพัน ครอบครัว

น้ำท่วมฝรั่งเศสครั้งนี้สร้างความเสียหายกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ล่าสุดรัฐบาลฝรั่งเศสได้จัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วครับ